โอ้ผู้สูงอายุทุกท่านเดี๋ยวนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับ

ถึงลูกหลานนะสืบทอดภูมิปัญญาจากท่านด้วยนะครับ
เพราะว่าจะพาไปดูผู้สูงอายุที่บ้านคลองแม่ระกา

การจักตอกไม้ไผ่เป็นอย่างไรวิธีการอย่างไร
และผู้สูงอายุก็แช่น้ำแช่เท้าสปาเหรอ?
ท่ามกลางน้ำท่วมยังยึดอาชีพอยู่
น้ำท่วมนะครับแต่ว่าผู้สูงอายุกลุ่ม
ผู้สูงอายุบ้านคลองแม่ระกาหมู่ที่สองตำบลท่าไม้

เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวบ้านที่นี่

รวมตัวกันหลังจากว่างจากการทำนาทำไร่ออกหาไม้ไผ่ในท้องถิ่น
โดยเลือกไผ่ตามขนาดที่ต้องการ
มีลักษณะที่ไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไป
นำไปวัดความยาวประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร
ก่อนจะตัดไผ่ออกเป็นท่อน
แล้วก็ใช้มีดจักลงบนปลายไม้ไผ่ด้านบน
ให้เป็นแผ่นบางจนกลายเป็นเส้นตอกนะครับ
ก็เลยเรียกว่าจักรตอกไม้ไผ่ไงคุณนะครับ
จักคือใช้มีดจักลงไปนะฮะจนกลายเป็นเส้นตอกออกมานะครับ
แล้วก็นำไปตากแห้งให้แห้งนะฮะ
เมื่อตอกแห้งแล้วก็มัดรวมกันเป็นกำ
โดยจะขายในราคากรัมละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาท
ในแต่ละวันจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงบ้านเลยนะครับ
โดยนางจันทิพย์ส่องแสงอายุสามสิบสองปีเป็นชาวบ้าน
บอกว่าอาชีพการจักตอกไม้ไผ่ขายในตำบลท่าไม้เนี่ย
ถือว่าเป็นแหล่งขายตอกที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงธันวาคม
จะมีไม้ไผ่เยอะไม้ไผ่โดนน้ำยิ่งเหนียวยิ่งแน่นนะครับ
ปัจจุบันกลายเป็นอาชีพที่ผู้สูงอายุในชุมชน
นิยมทำกันทุกครอบครัวแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเนี่ย
วันละกว่า สองร้อย บาท นะครับ อืม ค่ะ
ก็รายได้ดีพอสมควรนะครับ